ต่อกันที่เรื่องราวร้อนร้อนกันบ้างดีกว่าอันนี้ร้อนจริงร้อนทั้งวงการบันเทิงเลยเมื่อมีเพจเพจหนึ่งค่ะเขาไปลงพาดหัวข่าวประมาณว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในวงการบันเทิงต้องซะแล้วแบบนี้จนกองละครเนี้ยเขาวุ่นวายต้องมีการเปลี่ยนตัวกันแทบไม่ทันอ้าวแล้วคุณผู้ชมค่ะในวงการบันเทิงคุณแม่เลี้ยง

ขนาดนี้คุณแพทนะ เออคุณแอฟทักษอรและคุณแพทณปภาก็ชี้แจงในรายการเลยค่ะว่าทั้งคู่เนี่ยฉันไม่ได้ท้องนะจ๊ะ จริงๆ เอาจริงๆนะคะดิฉันอ้วนกว่าพี่แพทพี่แอฟอีกค่ะ ค่ะซึ่งสาวแพทนะคะก็แจงอีกครั้งค่ะว่าคนที่เข้าใจผิดคิดว่าเธอเธอพอจะเข้าใจได้นะคะ แต่ยืนยันว่าเธอไม่ท้องแถมยังผอมหุ่นเสีย ปัง อีกด้วยนะเออ เมื่อเช้า อืม เสีย จริงอืม

ลูกจะแบบต้องเอาไปเล่าคือชุดไปส่งลูกมาเช้านี้คุณคิดว่าอย่างไรเนี้ยค่ะค่ะคือเมื่อคืนนี้เธอก็ไลฟ์สดขายของนะก็ปกติ
เลยนั่นแหละ แล้วก็บันเทิงไทยรัฐค่ะพยายามขอสัมภาษณ์แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้น่าเสียดายยังไม่สามารถที่จะติดต่อสัม
ภาษณ์ได้ แต่พี่มดดำบอกว่าดูในไลฟ์ไปแล้วเนี่ยเธอไม่น่าจะท้องนะ
มีคน บางคนบอกว่ามีไส้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ดูขาดูแขนอะค่ะ นี่ใช่ไหมที่เขาไลฟ์กันสดๆร้อน
น่าจะเป็นคนท้องนะคะ คุณทำไมขาเขาเล็กขนาดนั้น
ใส่ชุดดำมันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอ้โหเล็กเท่าคอ
คุณผู้ชมค่ะเอาอย่างไรก็แล้วแต่ที่เรานำเสนอข่าวนี้เพราะว่าอะไร
คนที่เขาท้องคนที่เขามีลูกเนี่ยมันคือสิ่งดีที่เกิดขึ้นแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วการที่จะมีหนึ่งชีวิตเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่ายินดีนะคะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปบูลลี่หรือไม่ต้องไปวิภาควิจารณ์กันนะคะ
จริงชาวเน็ตก็เข้าอกเข้าใจเรื่องนี้กันดีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าสรุปว่าตกลงมีไหม
มีคนท้องจริงหรือเปล่าถ้าท้องเดี๋ยวก็ได้รู้กันแน่นอนแหละคุณผู้ชม